สำหรับเรื่องราวรถโดยสารประจำทางสายสอง
ตำนานสมัยพฤษภาธมิน

คุณผู้ชมหลายคนเห็นแล้วนะที่เขาโพสต์ภาพ
เป็นแบบสองภาพซ้อนกันรถเมสีครีมแดงใช่ไหมคะ
ทีนี้หลายคนเล่ากันให้ฟังแบบนี้แล้วกัน
หลายคนน่าจะยังทันและยังจำภาพประวัติศาสตร์
เหตุการณ์พฤษภาธมินปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้

มีการประทะกันระหว่างตำรวจทหารและผู้ชุมนุม
เพื่อขับไล่พลเอกสุจินดาคราประยูน
นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นให้ออกจากตำแหน่ง
กลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองยึดรถโดยสารประจำทางหลายคัน
นำไปขับฝ่าวงล้อมทหารเข้าไปในพื้นที่ชุมนุมค่ะ
และหนึ่งในนั้นก็คือนี่แหละ

เส้นทางสำโรงปากคลองตลาด
รถคันนี้ได้รับความเสียหายจากการเฉียวชน

และตัวรถเนี่ยพลุนไปด้วยรูกระสุนค่ะ
จากนี้ก็มีรถโดยสารถูกเผาทำลายแล้วก็ได้รับความเสียหายอีกเยอะ
มีคนตายมีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้อีกมากมาย
จนมันถึงขั้นได้ชื่อว่าพฤษภาธมิน ครับ
ทีนี้นายเอกชัยวงล่าเพื่อนของนายอรุณ

เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะเขาบอกว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นมายึดรถเพื่อนของเขาจนต้องยอมสละรถ
แล้วก็บอกด้วยว่าหลังจากที่เหตุการณ์มันจบสิ้นไปแล้วเนี่ย
รถคันนั้นน่ะถูกเอาไปซ่อมแซมแล้วเอากลับมาวิ่งในเส้นทางเดิม
พอผ่านถนนราชดำเนินตรงจุดที่มีการสลายผู้ชุมนุมทีไร
เสียงออดของรถก็จะดังขึ้นทุกครั้ง
เขาร่ำลือกันว่าน่าจะเป็นคนที่เสียชีวิตจากกระสุนปืนนะ
เหตุการณ์ตอนนั้นนี่แหละกดออดขอลง

แหมวันนี้เรามีแต่เรื่องราวแบบว่า ชวน ขนลุกนะฮะ ฟังเขา เล่ากันอ่า
พอซ่อมเสร็จแล้วพอกะกลางคืนเอามาวิ่ง
พอรถมาวิ่งถึงอนุสาวรีประชาธิปไตยทีไรออดมันจะร้องทุกที

เพราะว่า สายไฟมันโดนลูกปืนขาดแล้วมันพอขาดแล้วมันก็แกว่งพอมาถึงอนุสาวรีย์มันก็จะ โค้งโค้งพอมันก็สายไฟมันก็จะโดนอันนั้นก็ร้องแค่แค่นั้นเองในช่างเขาก็ลื้อทำใหม่หมด
เหตุการณ์ตอนปีนั้นพี่อรุณมาเล่าให้พี่กับชัยฟังว่ายังไงบ้างครับ เขาบอกว่ามันมาเขามาขอ รถเขาบอกเขาจะเอารถไปสนามหลวงมามามาเอาอยู่ตรง เอ่ออะไรนะ ยมราชยมโลกอะไรตรงยมราชอะ ครับผม ตรงแถวทางด่วน อ่าคิดตั้งแต่ตอนนั้น
ครับผมเขายึดตั้งแต่ตรงนั้นมา แล้วพี่พี่อรุณเขาเล่าว่าไงครับ เขาบอกว่าเขาเขาเขาก็ไม่กลัวเขาก็บอกโยนกุญแจให้เขาไปเลย
แล้วเขาก็กลับอู่ วัยรุ่นกี่คนนะครับ โอ้เขาบอกว่า เขาว่าไล่ผู้โดยสารลงปุ๊บเออก็ว่า
ตอนนั้นผู้โดยสารก็มีอยู่สี่ห้าคนเขาบอกให้ผู้โดยสารลงเขาบอก แล้วเขาก็ไปกันเต็มคันรถอะ
สรุปแล้วนะสายไฟไม่ใช่ใครขอลง พอมันเข้าโค้งสายไฟมันไปเจอกันมันก็เลยดังขึ้นมา
แก้แล้วหายแล้วซึ่งคนขับรถคนปัจจุบันในกิจกัญญาเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งมาขับได้แค่สองปีเอง
แต่ก็รับรู้เหตุการณ์แหละว่ารถนี้เนี่ยมันเหมือนประวัติศาสตร์ที่วิ่งได้มันมีความหลัง
มันมีเรื่องราวอยู่นะคะซึ่งเขาบอกว่าเวลาขับรถคันนี้แล้วคนที่อายุประมาณสักสี่สิบห้าสิบปีขึ้นมาเนี่ย
ทุกคนมองเหมือนจำได้ คือจำเลขได้รู้อะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็จะมองกัน
ทีนี้เขาบอกว่าผ่านมากว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ว่ารถคันนี้ผ่านการซ่อมแซมมา
มันยังใช้การได้ดีนะคะรับส่งผู้โดยสารได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
แล้วก็ปรับปรุงซ่อมแซมดีแล้วทำสีทำตัวถังอะไรใหม่หมดเลย
เขาก็บอกว่าทุกคนเนี่ยพยายามดูแลรถคันนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าอย่างที่บอกมันเหมือนประวัติศาสตร์ที่วิ่งได้
ก็อยากจะเก็บมันไว้เป็นความทรงจำเพื่อเตือนใจเพื่อระลึกถึงทั้งอุดมการการกระทำ
แล้วก็ทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้มันคงอยู่ไว้เป็นสัญลักษณ์ในใจคนไทยทุกคนแล้วก็ไม่ให้มันย้อนกลับไปเกิดเหตุการณ์ซ้ำแบบนั้นอีก
แต่ว่ารถเมไทยอมตะนะ ตั้งแต่ปีสามห้านะ ยัง ยัง วิ่งอยู่เลย นะครับนะฮะ ผ่านไปนานเท่าไหร่ ปัจจุบันก็ยัง เหมือนเดิม